ผู้ประกอบการโอดขาดแคลนแรงงาน
ปีที่ผ่านมาแรงงานไทยลดลง สามแสน คน
วิเคราะห์สาเหตุและทางออกพร้อมกันในช่วง
เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
รายการไทยรัฐนิวส์โชว์วันพุธนี้